วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมละอีก ห้า วัน

พาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลสนับสนุนการลงทุนหน่อย

ที่วัดศรีนวรัฐอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สุดสัปดาห์เนี่ยคนเยอะแยะเข้าไปทำไม
ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
จากสี่เจ้าแม่ตะเคียนทอง
มีเจ้าแม่ศรีสุวรรณเจ้าแม่ศรีสังวาน
เจ้าแม่ปารตีและเจ้าแม่ศรีสุดา
รวมถึงจุดนี้มี กุมารทองอีกด้วยสี่องค์ค่ะ
นอกจากการนำดอกไม้ไปพร้อมน้ำแดง

เอาหน้ากากอนามัยไปวางใส่พานถวายเจ้าแม่ด้วย
หวังจะให้โควิดหมดไปจากประเทศไทย

ซึ่งก็ต้องรอให้ร่างทรงมาใส่หน้ากาก
ให้กับหุ่นจำลองของเจ้าแม่ต่อไปค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอดอกคำใต้
ขยับไปนิดนึงดอกคำใต้พยาว
มีชาวบ้านค่ะไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
รากไม้ ดูคล้ายพญานาคเขาบอกแบบนี้
กับพญานาคโผล่มากลางต้นโพเลย
แล้วก็เสี่ยงทายหาเลขเด็ดกัน
จากการสังเกตพบว่ารากต้นโพมันม้วนเป็นขดนะ

เขาบอกว่ามันเหมือนมากเลยเหมือนพญานาคเลย
ยาวประมาณสองเมตรชาวบ้านเอาผ้าเจ็ดสีไปผูกตามความเชื่อ
ต้นโพต้นนี้ชาวบ้านเชื่อว่าอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี

ลำต้นสิบคนโอบเป็นต้นโพขนาดใหญ่
และเก่าแก่มากที่สุดต้นหนึ่งของตำบลป่าซางค่ะ
แปลกกันต่อค่ะยังอยู่ที่เรื่องของต้นไม้
จากรากจากโคนมาดูผลกันบ้าง
ผลมะม่วงค่ะไม่ใช่เลขนี้นะคะ
เป็นผลมะม่วงที่พาไปชมเนี่ยเป็นบ้านเล็กที่เขาเก้าทับสี่ค่ะ
เขาบอกมะม่วงมันสีสวยมากชื่อว่าพันหงจินหวง
สีม่วงหากินยากราคาแพง
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณไพโรธชวนสกุลนะคะ

เล่าว่าตัดกิ่งมะม่วงด้านนี้ออกไปแล้วหลายปีแล้วก็คิดว่ามันตาย
แต่จู่ค่ะช่อใหม่มันแตกขึ้นมาและแถมยังออกผลด้วยสวยด้วยสองลูกค่ะ
ก็ไม่น่าเชื่อนะคะเขาบอกแบบนี้นะคาดว่ามะม่วงน่าจะให้โชคกลับมาให้โชค
ตั้งใจว่างวดนี้แหละเดี๋ยวจะซื้อแน่นอนเลขที่บ้านค่ะ
ข้อมูลสุดท้ายที่สนับสนุนการตัดสินใจในการลงทุน สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ
ที่จังหวัดสุโขทัยทีมอาสากู้ภัยร่วมกตัญญูสุโขทัย
เอาอุปกรณ์ไปจับงูค่ะที่บ้านเลขที่สองร้อยยี่สิบสองทับสิบเอ็ดหมู่ที่สี่อำเภอเมือง
เป็นบ้านของนายนารากรเนียมคนตรงเจ้าของบ้านยืนรออยู่หน้าบ้านค่ะ
ก็กลัวเหมือนกันแต่ก็ชี้ชี้ไปชี้จุดบอกเจ้าหน้าที่ไปนะคะ
ว่างูมันอยู่ตรงนี้ตัวใหญ่ด้วยเลื้อยมาจากต้นมะม่วงข้างบ้าน
สุดท้ายอาสากู้ภัยค่ะช่วยจับได้สำเร็จมันคืองูเหลือมผู้ตัวใหญ่มากนะคะ
ความยาวสี่เมตรยี่สิบเซนติเมตรหนักมากกว่าหกสิบกิโลกรัมค่ะ
ขั้นตอนต่อไปแน่นอนค่ะจับได้แล้วไม่ปล่อยไว้ตรงนี้หรอก
ใส่กระสอบสิคะแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ